ไก่ค่ะนายจ้างที่แจ้งความดำเนินคดี
ลูกจ้างที่เป็นเด็กรับใช้ในบ้าน
เรื่องของลักทรัพย์เนี่ยหลายรายแล้วนะคะ
ซึ่งกรณีนี้ค่ะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สั่งให้มีการตรวจสอบและช่วยเหลือ
น้องก้อยเยาวชนอายุ สิบเก้า ปีและครอบครัวนะคะ
หลังจากถูกหญิงไก่ในจ้างแจ้งความข้อหารักทรัพย์มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
ซึ่งทางรองผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่าขอเวลาสองสัปดาห์ค่ะ
จะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเรียกตัวผู้เสียหายรายอื่นให้เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
หลังจากที่นายสงการอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านบ่อนทำลายชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ได้พานางสาววนิชยาบุญสุนเฮงหรือน้องมีน
บุตรสาวของนางสุกัญญาสิริม่วง
ผู้ต้องขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ซึ่งถูกหญิงไก่อดีตในจ้าง
แจ้งความดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
รวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท
เดินทางเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหญิงไก่
ในข้อหาแจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงาน
ลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้
ล่าสุดนะคะพันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดี
รองผู้บังคับการกองบังคับการปรับรามบอกว่า
เบื้องต้นได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน

และเข้าสอบปากคำนางสุกัญญา
ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

ตำรวจพบว่ามูลเหตุมีเพียงพอที่จะเชื่อได้นะคะว่า
หญิงไก่กระทำความผิดในรูปแบบเดิมซ้ำๆ
โดยขอเวลาเจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานและพยานเพิ่มเติม
คาดว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม

มอบหมายให้กรมกิจการเด็กและเยาวชน
ตรวจสอบข้อเท็จจริงและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ของนางสาวประภาวันใจกล้าหรือน้องก้อยและครอบครัว
ที่ถูกนายจ้างดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์กว่า สิบ ล้านบาทอย่างเร่งด่วน
ซึ่งนางนภาเศรษฐกรอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน

โดยสั่งการให้บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานคร
และบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครพนม
ลงพื้นที่เยี่ยมน้องก้อยและครอบครัว
เพื่อตรวจสอบข้อมูลและเร่งช่วยเหลือค่ะ